ช่วงนี้มาดูเรื่องโอละพ่อหรือว่าจะบอกว่าโอ๊ยพ่อดี
หนุ่มคนหนึ่งตื่นมาหน้าตาตื่นเลยรถหาย

ทำไมไม่บอกผมว่าพ่อขับรถไปนะฮะ
ช่วงสายของเมื่อวานครับนายปากรเชื้อบุญมีพนักงานโลตัสสาขาด่านซ้ายที่เลย

จอดอยู่ที่ลานจอดรถหน้าห้างหายไป
ตำรวจก็เลยประสานสพใกล้เคียงช่วยกันสกัดจับ
สักประมาณชั่วโมงกว่าก็ยังคงไร้วี่แววอยู่นะฮะ
เมื่อรับแจ้งเสร็จตำรวจก็เลยพานายปากรลงพื้นที่ไปดูซิไปหาหลักฐาน
ระหว่างนั้นเองมีญาติของนายปากรเดินมาครับ

คนเอารถไปเนี่ยไม่ใช่ใครหรอก
พ่อคุณนี่แหละนายสายันเชื้อบุญมีคุณพ่อของนายปากร
ซึ่งเป็นรถของคุณพ่อจอดทิ้งไว้
คือพ่อขี่มาแล้วก็เอารถของลูกไป
นะฮะคุณพ่อเนี่ยใช้กุญแจสำรองขับรถยนต์ของลูกชายไป
โดยที่ไม่ได้บอกลูกนายปากรก็หน้าตาตื่นสินึกว่ารถหายไป
ตำรวจก็ยกเลิกครับปิดคดีไม่ต้องแจ้งคงแจ้งความตามหาพ่อดีกว่า

เป็นอุทาหรณ์นิดนึงแล้วกันเขียนแปะไว้หน่อยว่าลูกพ่อรถไปนะ